ที่ประเทศสวิสเตอร์แลนด์หนึ่งในรายการเก็บคะแนนสะสมไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
รอบชิงครับเราผ่านมานะครับในประเภทคู่ผสมครับหนึ่งเดียวเลยครับ
เดชาพลภัวรานุเคราะห์กับซับซีรีแต้รัตนชัยมือสี่ของโลก
เจอกับเจิ้งซือเวยแล้วก็หวงหย่าฉงครับคู่มือหนึ่งของโลกจากจีน
ของเราชุดสีฟ้านะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วครับ การเจอกันมานะครับ
ครั้งก่อนหน้านี้บาสแล้วก็ปปเคยชนะครั้งเดียวในรายการสิงคโปร์
เพ่นเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งครั้งนี้ครับเจิ้งซือเหวยแล้วก็หวงยาโฉงเหนือกว่ามากครับ
ใช้เวลา สามสิบห้า นาที เอาชนะไป สอง เกมรวดครับ ยี่สิบเอ็ดต่อแปด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง
คว้าแชมป์โลกไปครองส่วนเดชาพลกับซับซีรีได้เหรียญเงินแต่ก็ยังเป็นผลงานที่ดีสุด
ในการแข่งขันคู่ผสมของทีมไทยในการชิงแชมป์โลกแทนที่ของสุดเขตประภากมลกับสรารีทุ่งทองคำที่เคยได้
เหรียญทองแดงสองสมัยในปี สองพันห้า แล้วก็ สองพันหก ครับ